คราวนี้ถึงคิวของพี่แจ๊กกะรีนบ้างแล้วค่ะ

เลือดไทยรัฐไปกับคุณแม่และน้องสาว
ตั้งใจมากว่าสีเขียวมันจะต้องปังนะคะ โอ้นะคะ แต่สวยนะ
ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะพร้อมกันนั้นก็ไม่ลืมเสี่ยงเซียมซี

ค่ะเพราะว่าน้องสาวบอกว่าเสี่ยงหน่อย

เลขอะไรไปเบิงเลยค่ะ
เลขหนึ่งเก้านะคะ
เดียวเลยเนาะ หนึ่ง จดค่ะ ตายแล้ว

มันไปคล้องจองกับที่เราเคยจดมา
ซ้ำกันอยู่แล้วก็หลายข่าวด้วย
เก้าเก้าหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้เดือนนี้เยอะมาก

บางคนก็บางวันก็มีเลขแปดด้วยพี่มนต์สิทธิ์เนี่ย

จี้เจ้ไปทำบุญเนี่ยแต่งตัวได้ถูกสีมากเลยนะ

ไง เขย่ามาปุ๊บหนึ่งเก้าอุ๊ย
ก้าวหน้าก้าวหลังไม่รู้แหละแต่เราก้าวเจริญรุ่งเรือง

ก้าวหน้าสามก้าวหลังสี่จะเป็นสามชาตินะ